สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นักการสื่อสารมวลชนเขาบอกว่า
ข่าวแยกได้เป็นสามประเภท ข่าวที่ต้องรู้ ข่าวที่ควรรู้
และข่าวที่อยากรู้ ข่าวที่ต้องรู้และควรรู้เนี่ย
คนไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่หรอกครับ แต่ทุกวันนี้คนสนใจมากคือข่าวที่อยากรู้
อย่างเรื่องของลัลลาเบล มีคนอยากรู้มาก โทรทัศน์ที่นำเสนอข่าว
ถ้าช่วงที่ใครนำเสนอข่าวนี้ละเอียดมากกว่าเรตติ้งดีครับ
คนอยากรู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง ใครบ้างจะตกเป็นผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาจะมีสักกี่คน นั่นเป็นเรื่องของข่าวรายละเอียด
แต่ว่าเรื่องที่จะนำมาขีดเส้นใต้วันนี้
ผลพวงจากคดีนี้ เราควรจะรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมามั่ง
เราควรจะรู้ว่าการกินเหล้าเนี่ย มันตายได้นะครับ
ไม่ใช่แค่เมาอย่างเดียวกินเหล้าก็ตายได้
ท่านลองฟังข้อมูลจากคนคนนี้สิครับ
อธิบดีกรม ควบคุมโรค คุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย

ท่านบอกว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัม
เจอในการชันสูตรลาลาเบล
ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดขนาดนี้ถือว่าสูงมาก
ซึ่งมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงสูงอาจทำให้เสียชีวิตได้
แล้วท่านก็ให้ความรู้ว่า
ปริมาณแอลกอฮอล์จะผันแปรไปตามปัจจัยต่าง
ชนิดสุราลักษณะของคน พฤติกรรมการดื่ม
เช่นถ้าดื่มแบบเพียวดื่มแบบผสม
ดื่มตอนว่าง ดื่มตอนท้องไม่ว่าง อันนี้ก็ต่างกัน
การค่อยดื่ม กับพลวดเดียวพลวดเดียวหมดแก้วพลวดเดียวหมดแก้วเนี่ย

คนอ้วนคนผอมคนดื่มบ่อยคนนานนานดื่มที
ก็จะมีผลแตกต่างกัน แล้วท่านก็ให้ความรู้
ต่ออย่างนี้ ถ้าเทียบปริมาณ
แอลกอฮอล์กับการดื่มที่เป็นเกณฑ์ก็คือ
หนึ่งดื่มมาตรฐานหรือดื่มหนึ่งหน่วยจะเท่ากับเบียร์
หนึ่งกระป๋องวายหนึ่งแก้ว
จะมีปริมาณหนึ่งร้อยซีซีหรือ
ดังนั้นถ้าดื่มประมาณสองหน่วย
มีค่าประมาณห้าสิบมิลลิกรัม ไอ้ห้าสิบมิลลิกรัมนี่แหละ ที่เขากำหนดว่า ถ้าถึงห้าสิบมิลลิกรัมแล้วเนี่ย
เขาห้ามขับ เวลาไปถูกเป่าเมาและขับเนี่ย ห้าสิบมิลลิกรัมโดน
ถ้าดื่มห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ย จะทำให้คนดื่มเนี่ยคลึกครื้น สนุกสนาน
แต่ว่าอยู่ในอาการขับรถไม่ได้
จะเพิ่มเรื่องพฤติกรรมเสี่ยง หงุดหงิดง่ายโมโหง่าย
ที่ตีกันในวงเล่าเนี่ยเพราะกินมาถึงจุดเนี่ยร้อยมิลลิกรัมเนี่ย
เพราะขาดการยับยั้งชั่งใจ เห็นช้างตัวเท่าหมูที่เขาโบราณเขาบอกเนี่ย
พวกกินขนาดเนี้ย เอาถัดไปอีก ถ้าดื่มไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อันนี้จะเริ่ม พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วอ้อแอเซไปเซมา แต่ยังบอกคนอื่นว่า
กูไม่เมา กูไม่เมาพวกนี้แหละถ้าดื่มถึงขนาดนี้แล้วเซไปเซมา
แล้วถ้าดื่มไปถึง สองร้อยมิลลิกรัม มันจะถึงจุดง่วง ง่วงซึม
แล้วถามว่า ถ้าดื่มไปถึงยี่สิบสี่ถึงสามสิบสองหน่วย เทียบออกมาเป็นเหล้าเนี่ย หนึ่งแบน
ถ้าไปถึงตรงนั้นเนี่ย อาจจะ หมดสติ แล้วอาจจะทำให้เสียชีวิตได้

คุณหมอบอกต่อว่าการดื่มเหล้าแล้วทำให้เสียชีวิต
หลักก็คือว่าเมื่อแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงมาก
มันก็จะสำลัก อาเจียน ภาษานักเลงเล่าเขาบอกอ้วก
ถ้าพยาบาลไม่เหมาะสม ปล่อยให้นอนลาบหมดสติ ไม่ปลุก ไม่จับนอนตะแคง
มีโอกาสที่สำลักเข้าไปอุดกั้นทางเดินหายใจ

อีกส่วนหนึ่งก็คือแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปกดระบบประสาท
ทำให้หมดสติ บางครั้งเนี่ยทำให้ตัวการหายใจระบบ
ไหลเวียนล้มเหลว แล้วก็เสียชีวิต เขาก็เลยให้ความรู้อย่างนี้
เวลาเจอคนเมาเนี่ย ต้องพยายามปลุกให้ตื่น อย่าปล่อยให้หลับ
ถ้าเมามากนะ แล้วที่เชื่อกันว่า เมามากๆเนี่ยเอาไปอาบน้ำ
เอาน้ำไปสาด เดี๋ยวก็หายเมา อันนั้นยิ่งไปกันใหญ่
ยิ่งทำให้ตายเร็วเลยเพราะว่าอุณหภูมิมันยิ่งต่ำลง
หรือว่า เมามาก ชงกาแฟให้กิน เพื่อจะไป ดับเมา
อันนั้นก็ยิ่งมีปัญหาต่อระบบประสาท
คุณหมออธิบดีบอกวิธีช่วยก็คือ ต้องพยายามทำให้คนเมารู้สติไว้ตลอด
เราจะรู้ว่าเขาหายใจอยู่หรือเปล่ารู้ตัวไหม
ถ้ารู้สึกตัวไม่สำลักก็ให้ดื่มน้ำมากๆตามเข้าไป
แต่ต้องระวังอย่าให้สำลัก อันเนี้ย นี่คือพิษภัย ของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป
ฉะนั้น เราจะเห็นว่าในอดีตเนี่ย มีคนนอนตายคนเมานอนตายอยู่ใต้สะพานลอย
เยอะแยะที่เป็นเพลงของแอดคาราบาวนั่นแหละ
มีอะไรอีกที่เราควรจะรู้กับข่าวเรื่องลาลาเบล
เมื่อเช้าหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวนี้ครับ
พบนักศึกษาสาวเชียงใหม่ ฮิตยึดอาชีพ เด็กเอนเตอร์เทน
รับจ้างกินดื่มเที่ยวนี่ ไม่เฉพาะกรุงเทพแล้วนะครับ
ลามไปถึง เมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยว
อย่างในข่าวเนี่ย เขาก็บอกว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
มีรายงานว่า ทุกวันนี้ก็มีหญิงสาวรูปร่างหน้าตาดีเป็นจำนวนมาก
ที่นิยมรับจ้างทำงานเป็น entertain
เหตุผลอย่างหนึ่งเพราะว่าค่าตอบแทนสูง
แล้วก็ ทำกันในวัยรุ่นนักศึกษา และวัยทำงาน
เขาก็ให้ข้อมูลใกล้เคียงกับที่ ในกรุงเทพนั่นแหละ
คือค่าจ้างต่อครั้งเนี่ย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มีค่าทิปด้วย
บางทีถ้าโชคดีเนี่ย ค่าทิพย์มากกว่าค่าจ้าง
เคยมีคนได้ค่าทิพย์ทั้งค่าจ้าง คราวเดียวเนี่ยสองหมื่นกว่าบาท
นักศึกษาคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลเนี่ยเขาบอกรายได้ต่อเดือนเนี่ย
ได้ถึงสี่หมื่น ลักษณะงานก็เหมือนกันนี่แหละเพื่อนกินเพื่อนดื่ม
ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าจับโน่นจับนี่ได้บ้างก็ สองพัน ถึง สองพัน
ก็เสี่ยงถูกข่มขืนแต่ต้องเรียนรู้ วิชาการเอาตัวรอด
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับลัลลาเบน และเป็นข่าวเนี่ย
คนหัวเก่าหัวเก่าคนรุ่นเก่าอ่านแล้วก็จะบอกว่า
มันสังคมมันแย่ขนาดนี้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้ แต่คนรุ่นใหม่
เขาก็ปรงได้ว่า นี่มันเป็นความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปของสังคม
แล้วจะทำยังไง เทคโนโลยีก็มาเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้เรื่องแบบนี้ง่ายขึ้น
ลูกค้ามีโอกาสเลือกได้ กดไลน์ดูเอา นี่ก็ เป็นสิ่งที่มากับเทคโนโลยี
แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องทำใจให้ได้ว่า เราเดินทางมาถึงยุคที่ วัตถุนิยม
ค่านิยมทางวัตถุ คนมีความต้องการมาก มากกว่ารายได้ที่มีอยู่
เอาเป็นว่า คนมันห่างไกลความพอเพียงว่าอย่างนั้นเถอะ นักสะ
นักศึกษาหญิงสาวที่ไปทำ เขาก็อยากมีแบรนด์เนม
อยากมีกระเป๋าแบรนด์เนมอยากมีรองเท้า ราคาแพง
อยากมีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนกันทั้งนั้น ฉะนั้น
เมื่อจะมาตอบสนองรัฐธิบริโภคนิยมแบบนี้ก็ต้องเจอแบบนี้
แล้วก็จะมีเรื่องแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้เอาเรื่องนี้มาฝากสองเรื่อง
หนึ่ง เรื่องการดื่มเหล้าแค่ไหนอันตรายเป็นยังไง
และสอง สังคมก็ต้องทำใจรับรู้ว่า นี่เป็นผลพวงของลัทธิบริโภคนิยม
วัตถุนิยมคนต้องการเงินไม่รู้จักสิ้นไม่จากสุด
ดูข่าวพวกนี้แล้วจะทำยังไงต้องทำใจครับ

ค่ะอาจารย์มันสะท้อนให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในสังคมเหมือนกันนะคะ
จากข่าวแบบนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะอาจารย์ก็ชี้ให้เห็นสองประเด็นวันนี้เนี่ยนะคะ
อย่าเห็นว่าเรื่องของการดื่มเหล้าหรือแอลกอฮอลเป็นเรื่องที่แบบว่าปกตินะ

ถ้าในปริมาณที่มันเกินพอดีมากเกินไปนั่นเองนะคะ